โตต้าไทยลีกนะครับเมื่อวานแข่งขันกันครบทุกคู่ในนัดกลาง
สัปดาห์นะครับก็เป็นว่าเมืองทองยูเต็ดยังฟอร์มแรงต่อเนื่อง
เก็บไปชนะนัดที่สิบสี่ซึ่งเป็นสถิติที่เท่ากับบุรีรัมย์
ซึ่งคว้าแชมป์ในปีที่แล้วครับ เป็นเกมนัดบิ๊กแมตช์ครับ โอ้โห
เมืองทองเต็งแชมป์เลยนะ ก็โอ้โหถ้ากว่าจะชนะแบบนี้ไป
เรื่อยอีกประมาณสัก สามสี่ เกมนี่งานหนักเหมือนกันนะครับสำหรับ
ทีมที่ตามอยู่เมื่อวานเป็นเกมบิ๊กแมชนะครับเจอกับบางกอกกลาสที่
สเตดียมนะครับเมืองทองพวกเขานั้น ได้ประตูขึ้นนำนะครับ
จังหวะหม่งสกัดมาแล้วแถวสองเก็บได้ยิงสวนตูมเดียว
เข้าไปเลยนะครับ โอ้โหยิงซ้ายแบบนี้นี่ธีรศิลป์ทำได้
ยอดเยี่ยมมากนะครับ ยิงได้ทั้งสองข้างครับธีรศิลป์แดงดา
ช่วงนี้กลับมาหลังจากที่ เป็นพ่อคนดูสมาธินิ่งขึ้นเยอะ
เลยนะครับ จากนั้นครับลูกที่สองตามมาครับลูกที่ยี่สิบ
เข้าไปแล้วชาร์จจ่อเลยครับแบบนี้ โอ้ธีรทรนี่
ว่าเพิ่งย้ายมาแต่ปรับจูนเร็วมาก มาเติมเต็มครับ
แต่ว่านี่แหละครับช่วงทดเจ็บนะครับ ครับ
แต่สุดท้ายไม่ทันเวลาไม่พอคุณผู้ชมครับสุดท้ายจบเกมนะครับ
เมืองทองชนะได้สองต่อหนึ่งพร้อมกับทำสถิติ
ชนะ สิบสี่ เกมติดต่อกันเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้เมื่อปี

ถ้านัดหน้าชนะอีกนะครับจะทำลายสถิติของบุรีรัมย์นะครับ
เปิดบ้านเจอกับพัทยายูเนเต็ดอันดับสิบสาม
แบงคอกสะดุดนะครับแนะนำก่อนจาก ลูกยิงของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
สารวัตรเดชมิตรจ่ายให้นำหนึ่งศูนย์ในช่วงครึ่งแรก
แต่ว่าครึ่งหลังกับพัทยา สามารถตีเสมอได้ครับ

เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความงาม

ใช่ถ้าเกิดบรรยายเกมในพัทยาน้องนะคะ

มิดผลสเตดียมพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดอันดับที่สิบสอง
ผ่านไป สิบเจ็ด นาทีนะครับรุ่งรัฐภูมิจันทึกครับคุณผู้ชมครับ
ตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากเชียงรายยูไนเต็ด
ยิงให้กับเจ้าถิ่นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกครับ

นาทีที่สี่สิบเก้าแฮเบตตี้ยิงบริเวณกรอบเขตโทษให้กับราชบุรี
ขยับหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
จากนั้นครับมาได้เพิ่มอีกจังหวะนี้สกัดไม่ดีจัวลมครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นแฮเบอร์ตี้ครับมายิงประตูที่สองในนาทีที่แปดสิบ
ให้ราชบุรีนำห่างถึง สามศูนย์ ครับ
ช่วงท้ายเกมเนี่ยอาร์มี่มีฮึดนะครับ
ได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านสนุกรานถิ่นจอม
แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันครับ
ราชบุรีก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ไปที่เกมคู่ระหว่างนครราชศรีมานะครับ
อันดับสิบห้าเปิดบ้านเจอกับชัยนาธฮอนบิลอันดับสิบหก

คู่นี้ประตูเดียวครับลูกยิงของบิยอนลีเดมันครับ
โอ้โห ยิงไกลลูกนี้
ประตูโทนครับโคราชเอาชนะชัยนาทหนึ่งต่อศูนย์เก็บสามคะแนนครับ
โอ้โหยิงตะข่ายแทบขาดเลยนะครับ
คู่ต่อมาครับราชนาวีนะครับในชุดสีน้ำเงินอันดับที่สิบสี่ครับ
เปิดบ้านพบกับบุรีรำแชมป์เก่าอันดับที่สี่
ที่ไม่ชนะมาในสี่เกมแล้วนะครับในชุดสีขาว
เกมนี้ตลอด เก้าสิบ นาทีบุรีรำเนี่ยมีโอกาสอย่างเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ไม่สามารถเจาะประตูได้ก็จบเกมเสมอกันไป
ครับส่งผลให้บุรีรำนั้นมีสติไม่ชนะในลีก
ติดต่อกันแล้วนะครับ ห้า เกมเทียบเท่ากับปี สองพันสิบสอง ในช่วงเลกที่
ครับก็ยังต้องควานหาฟอร์มเก่งต่อไปสำหรับบุรีรำแชมป์เก่านะครับ
ต้องใช้เวลานะครับเสริมมาเป็นสิบตัวก็ไม่ใช่งานง่ายที่จะจูนกันเร็วนะครับ
ยุคเริ่มต้นอีกครั้งของบุรีรัมย์ในการตามหาความสำเร็จผลในคู่อื่นนะครับ
เชียงรายชนะสุโขทัย สองศูนย์ ศรีสะเกษเสมอ บี บี ซี ยู
ศูนย์ศูนย์ สุพรรณบุรีครับเสมอชลบุรี ศูนย์ศูนย์ และ บี ซี เฮโรศาสนะนะครับ
ครับก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับแต่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบเจ็ด รองท้ายตารางนะครับ
ไปดูสรุปตารางคะแนนกันหน่อยครับหลังจบอันดับที่สิบเก้านะครับ
อันดับหนึ่งยังเป็นเมืองทองครับนำโด่งเลยครับมีห้าสิบเอ็ดคะแนน
หล่นไปอยู่อันดับที่ หก แล้วนะครับ มี สามสิบสอง คะแนนโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ลำบากหน่อย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ในนัดที่สิบนี้เตะกันครบทั้งเจ็ดคู่
พบกับราชนาวีทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใครในตอนนี้ถือว่าคู่นี้สุดมันแน่นอน